คุณจุลาเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ

ผมได้รับอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์

แล้วก็ไปเข้าเฝือกที่โรงพยาบาลร่อนพิบูลโรงพยาบาลร่อนพิบูล
ว่าขาหักไม่สามารถรักษาต่อได้

แล้วก็ผมนอนรักษาตัวอยู่ประมาณเจ็ดแปด

ผมอยู่ที่บ้านเขาตำรวจก็ไม่รู้ว่าผมนอนขาหักอยู่ที่บ้านเข้าไป

ผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามล่าสุดที่สพร่อนพิบูรณ์แล้วนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
แต่ว่าเอาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับผมฟังจากคุณจุลาแล้ว
เมื่อสักครู่ก็คุยกับคุณเอกพบแล้วก็ ทนายเกิดผลด้วยนะฮะ อ่า
เรื่องของคุณจุลาเนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดี

ร่วมกันนี่คือแสดงว่าต้องมีคนอื่นช่วยด้วยใช่ไหมร่วมกัน

นี่นะฮะที่คุณจุลาบอกก็คือจักรยานยนต์เนี่ยไปชนซาเล้ง ครับผม
แขนขาหักครับเข้าโรงพยาบาลเมื่อเก้ามิถุนายนปีหกห้า ครับผม
อยู่โรงพยาบาลห้าวัน ต้องเข้าเฝือก ครับ เข้าเฝือกอ่อนครับ
ข้าวเฝือกที่ไหนนะฮะ ที่เฝือกข้าวเฝือกที่มหาราชครับ
ที่แขนขา ขาข้างซ้าย อ่านี่นี่นะ ขา ข้างซ้ายครับ
จากนั้นเจ็ดธันวาคมหกห้า ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วล่ะหมอก็นัดไปดูอาการ ครับ
ธันวาคมหกห้าถอดเฝือกอ่อนออก ครับผม
อันนี้ถอดเองหรือไปถอดที่ถอดเองครับแล้วก็พยายามเริ่มกายภาพบำบัดตัวเองครับ
หมอบอกถอดเองได้ มันมันมันมันไม่ได้ไม่ได้หุ้มอยู่พี่มันมันอยู่มีอยู่ครึ่งเดียวพี่ อ่าอ่า
คือระหว่างเนี้ยอยู่ที่บ้านที่ที่ไหนฮะ ที่บ้านหนึ่งแปดศูนย์ทับสองหมู่สามตำบลหินตกครับ
บ้านน้องสาว น้องสะใภ้ อำเภอราชบูรณ์ครับ อยู่อำเภอ จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมนอนรักษาอยู่หน้าบ้านเขา ประมาณเจ็ดแปดเดือน ก็อยู่อย่างนั้นนั่นแหละเดินเหินอะไรก็ไม่ถนัด
ไม่ครับเขาเขาเอาเขาเข้ามาให้กินอยู่ตรงนั้น ยังทำมาหากินไม่ได้ไปไหนไม่ได้เลยครับผม
เวลาก็ผ่านไป จนถึงข้ามปีมาปีหกหก ยี่สิบสองพฤษภาคมหกหก
อยู่อยู่คุณจุลาบอกตำรวจไปที่บ้าน เอาหมายจับไป ไปที่บ้านครับ ไม่มีครับ
ไม่มีด้วย อ่าไปถึงเขาว่ายังไงตำรวจ ไม่มีด้วยครับ
เขาบอกว่านี่เจ้าหน้าที่นะ ใช่ชื่อจุฬาไหมผมว่าใช่ครับ
ผมก็เดินไปตามคลิปไปตามขึ้นรถแม่ก็บอกว่าอย่าทำมันน้ำมันขาหักอยู่อะ
เขาก็ไม่ได้ต่อไปในคลิปผมที่ผมอัดไว้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูคลิป
เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะฮะ จากนั้น วันรุ่งขึ้นยี่สิบสามพฤษภาคม
ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาล ในคดีร่วมกันลักทรัพย์ ครับผม ร่วมกันลักทรัพย์
ใช่ไหมแล้วก็ยื่นประกัน ไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน
เพราะว่าพนักงานสอบสวนเดินขึ้นไปผ่านหน้าห้องผู้ต้องขังข้างใต้ศาล
มาส่งให้ผมในห้องผู้ต้องขังใต้ศาลเอาไปให้พี่สาวประกัน
พอผมเปิดดูข้างหลังมันเขียนว่าคัดค้านการประกันตัว
คัดค้านการประกันตัวครับเอาเป็นว่าอ่า
ในระหว่างที่ถูกคุมตัวในช่วงการฝากขังอยู่ในเรือนจำเนี่ย
สี่เดือน สี่เดือนนี่เต็มผลัดเลยไหมครับพี่ สี่เดือนครับ
พี่เกิด สี่เดือน เต็มครับ จริงจริงๆคดีความผิดฐาน
ร่วมกันลักทรัพย์เจ็ดฝากนะครับแต่ว่านี่ สี่เดือนมันก็น่าจะเกิน
สามฝากฟ้องพี่ สามฝากฟ้องใช่ไหมโอเคเต็มครับ
ก็เอาเป็นว่าเขาก็ออกมาออกมาเมื่อไหร่ฮะ ผมออกมาไม่นานครับ
แล้วก็พยายามรวบรวมหลักฐานโทรมามาหาพี่เขา ก็เพิ่งออกมาไม่เท่าไหร่นี่เอง
ครับผมพอออกมาปุ๊บก็ เรื่องคดีก็คือ เริ่มรวบรวมหลักฐานเลยพี่
สารท่านนั้นเมื่อไหร่ฮะ วันที่สิบสี่ธันวาปีนี้ครับ ตัดสิน สิบสี่
สิบสี่ธันวาคม ศาลให้ไปฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้น ครับผม
ครับผม ร่วมกันลักทรัพย์ครับ ในคดีร่วมกันลักทรัพย์แต่ทีนี้ไอ้ช่วงเวลาที่เราอยู่ในเรือนจำสี่เดือนแล้วเพิ่งได้ออกมาเนี่ย
เราก็อยากจะสู้คดีของเรา เพราะเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำ ครับผม
ไม่ได้ทำครับ อ่าเอาทีนี้เดี๋ยวมาไล่มาไล่ทางคดีหน่อยนะฮะ
คุณจุลาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้เห็นว่า เขาเดินลำบากจริงอย่างนี้เขาจะไปร่วมกันลักทรัพย์คือลัก
ลักอะไร ลักจักรยานยนต์ชาวบ้าน อ่าเขาบอกเขาสภาพอย่างเงี้ยเขาจะไปลักรถจักรยานยนต์ชาวบ้านได้ยังไง จักรยานยนต์ครับ ครับผม
นอนอยู่ที่บ้านพี่สาวแทบทุกวัน เพราะว่าไปไหนไม่ได้ อ่าเดี๋ยวมีคลิปนะฮะ ครับผม ไปไหนไม่ได้
ผู้ชมครับดูคลิปหน่อยวันที่ตำรวจเนี่ยไปคุมตัวใช่ไหม แต่แต่มุมนึงเนี่ยต้องบอกว่าตำรวจเขาก็มี ใช่ครับ
หมายจับของเขานะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ฟ้องอายการอายการก็ส่งฟ้องศาลนะ ใช่ครับ
อันนี้คุณจุลาต้องยอมรับนะมันก็ต้องทั้งสองมุม
เพราะตอนนี้มันคดีอยู่ในศาลนี่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ เสื้อแดงครับ คุณจุลาคือเสื้อแดง อ่า มีเสียงใช่ไหมในคลิป
มีเสียงครับ ได้ได้ใช่ไหม
นี่เดินอย่างนี้ เดินอย่างนั้นครับ เร็วมาก
อ่านี่แล้วแม่ก็บอกอย่าไปทำอะไรนะ เล่า อะคุณจุลาเล่าให้ฟังหน่อย
พอตำรวจคุมตัวไปเนี่ยก็ไปถึงสพร่อนพิบูรณ

อ่าพอไปถึงตำรวจว่ายังไงวัน อ่าพนักงานอ่าตำรวจที่ว่าเกี่ยวกับชุดจับกุม
เขาจะบอกว่าไอ้น้องที่พนักงานจับพนักงานเกี่ยวกับการจับกลุ่มนะ
เดี๋ยวทำบันทึกการจับกลุ่มเสร็จแล้ว แล้วเซ็นเอกสารน้องแล้วค่อยขึ้นไปหาร้อยเวรข้างบนนะ
ก็ไปคุยกับร้อยเวร ให้ดูภาพกล้องเอ่อ เห็นบอกเขาให้ดูภาพอะไรเหรอ
กล้องจรปิดแต่อยู่ในโทรศัพท์ของของตำรวจอีกคนครับ อืม
ผมก็เลยดูผมบอกไม่ใช่ภาพผมครับ เป็นภาพ เป็นอะไรเป็นภาพอะไร
ภาพนิ่งของผู้ต้องหาที่เลี้ยวรถอยู่ที่สี่แยกครับ อ่า
ช่วงนี้มันอาจจะคล้ายพี่แต่ร่างกายลักษณะผิวพรรณ
ความสูงมันแตกต่างกันเยอะ เห็นด้านข้าง เห็นเห็นด้านข้าง
แต่คนที่ขับรถมันปกติเกินไปพี่

เป็นเป็นภาพกล้องวงจรปิดจากบ้านของชาวบ้านหรือว่าจากถนน
จากสี่แยกไฟแดงเป็นกล้องวงจรปิดของตำรวจที่ไว้จับตรวจดู

ภาพแล้วผมก็ยืนยันได้เลยว่านี่มันไม่ใช่ผมผมรู้ด้วยคนในภาพเป็นใคร ครับผม ตำรวจว่าเดี๋ยวค่อยค่อยขึ้นเสร็จจากพี่ก็ขึ้นไปคุยกับพนักงานสอบสวนนะ อ่า แล้ว ตอนที่ผมนั่งทำบันทึกจับกุมพนักงานสอบสวนก็นั่งอยู่เดี๋ยวมึงเจอเจอกูแล้วอยู่ๆพอผมจะให้พี่สาวประกันตัวพนักงานสอบ บอกไม่ใช่ผม อ่าแล้วตำรวจให้ทำยังไงต่อ อืม แล้ว
ว่าพอเขาให้ดูภาพแล้วยืนยันว่าไม่ใช่ผมที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเนี่ย

ก็ทีแรกคิดว่าเขาเซ็นเพื่อจะ

ตรงนั้นแล้วก็ไปไม่ใช่ผมแล้วนึกว่าจะเสร็จกัน
นึกว่าเขาเซ็นเพื่อจะปล่อยตัวเพราะผมบอกไม่ใช่ผม

กลายเป็นว่าที่ให้เซ็นเนี่ยเซ็นเพื่อจะเหมือนกับอ่า

ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองเลย

ไปถึงก็อายการก็สั่งฟ้องศาล

ไม่รู้เลยเหรอวันไหนช่วงไหน ช่วงไหน
ผมไม่รู้เพราะผมป่วยผมไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภู
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์
ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ